ตามต่อเรื่องใหญ่ที่สังคมกำลังให้ความสนใจครับเรื่องนี้ฮะ
ผู้การจังหวัดชนบุรีและตำรวจอีกหลายนายรวมถึงพลเรือนด้วย
แล้ววันนี้ครับสำหรับวลีเด็ดเนี่ยฮะในกรอบสีดำ
ตัวไม้เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา
เบื้องต้นวันนี้ผู้การชลบุรีเข้าพบกับบิ๊กโจ๊กแล้วที่สโมสรตำรวจ

แล้วก็มีการจะเอาผิดกับตำรวจเพิ่มเติมใดต่างด้วยหลายประเด็นที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าตัวปฏิเสธว่าวลีนี้ประโยคนี้ไม่จริง
คุณผู้ชมครับสี่โมงครึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมา

พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภาพรครับ
ผู้การจังหวัดชนบุรีนี่คือภาพบรรยากาศตอนที่มาถึง
ดูบรรยากาศนี้หน่อยฮะ ท่านครับตกลงว่าเราจะชี้ชี้แจงอะไรไหมครับท่านครับท่านครับอยากจะพูดอะไรไหมท่านครับท่านครับท่านครับฉันอยากจะชี้แจงอะไรนิดนึง
นักข่าวพยายามถามครับแต่ว่าท่านก็เดินเข้าไปเลยครับ
อีกครั้งนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดเย็นวันนี้
ที่สโมสรตำรวจครับผู้การจังหวัดชลบุรีมาแล้วครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมา
ถูกกล่าวหาว่าไปรีดรับเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน

คดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันใช่ไหมครับ
แต่ก็ยังไม่ได้มีคำชี้แจงอะไรออกมาเท่าไหร่นัก
วันนี้เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนชุดของบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.
เพราะว่าเป็นหัวหน้าคณะในการคลี่คลายเรื่องที่เกิดขึ้น

ก่อนมาถึงมีรถตู้สีขาวขับวนไปส่งด้านหลังของอาคารสโมสรตำรวจ
แล้วก็เดินเข้ามาด้านหลังอาคารครับ
อาศัยจังหวะช่วงที่ท่านเข้ามาเมื่อกี้นี้เป็นจังหวะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์และตำรวจสอท.
นายซึ่งเดินทางมาพบก่อนหน้านี้กำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่
พอมาถึงผู้การชนบุรีก็รีบเดินเข้าไปในห้องสอบสวนทันที
สังเกตสีหน้าแม้ว่าท่านจะใส่แมสปิดไปครึ่งหนึ่ง
สีหน้าเรียบเฉยครับไม่ตอบคำถามใดๆกับนักข่าว
แม้ว่าจะพยายามถามว่าท่านจะชี้แจงอะไรไหมอยากชี้แจงอะไรหรือเปล่า
ท่านก็เดินฉับขึ้นบันไดเข้าไปในทันทีนะครับ
แต่ทีนี้ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยครับ
โทรศัพท์สอบถามไปยังพลตำรวจตรีกัมพลก็คือผู้การจังหวัดชนบุรี
เกี่ยวกับว่าวลีเด็ดประโยควักทองที่บอกว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่
เป้เขียนมาอันนี้จริงหรือไม่อย่างไร
ท่านก็ตอบกับเราบอกว่าไม่เป็นความจริง
ท่านยืนยันว่าไม่เป็นความจริงกับวลีเด็ดประโยคทองนั้น
และเมื่อถามว่าหลังเกิดเรื่องทั้งหมดมีความเครียดหรือไม่
ท่านผู้การตอบว่าครับแล้วก็ตัดสายไป
อันนี้เราโทรศัพท์สอบถามเช็คเพิ่มเติมก่อนที่ท่านจะปรากฏตัวเมื่อตอนช่วงเย็นนะครับ
นาฬิกาสี่สิบห้านาที
ร้อยตำรวจเอกสมบุญบุตรดาเลิศรองสารวัตรสืบสวนสภ.พลูตาหลวงจังหวัดชลบุรีครับ
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจโดยเดินเข้าทางด้านหลังของอาคาร
มีผู้กำกับการสภ.พลูตาหลวงเป็นผู้พามารายงานตัวครับ
แล้วก็ยังไม่มีการชี้แจงประเด็นใดๆกับนักข่าว
จนกระทั่งประมาณหกโมงเย็นมีรายงานว่าพันตำรวจโทเสถียรรัฐพงไทยรองผู้กำกับ สารวัตร สภ.หนองขามจังหวัดชลบุรีนะครับ
รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสพหนองขามเนี่ย แล้วก็พันตำรวจโทนครราชนนศรีราชสารวัตรสอบสวนสพหนองขามจังหวัดชลบุรี
เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเดียวกันอันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดจนถึงประมาณสักหกโมงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะทุ่ม ยี่สิบ นาทีค่ะพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนแล้วนะคะ
เท่ากับว่ามาถึงตอนสี่โมงยี่สิบเจ็ดนาทีออกมาตอนทุ่มยี่สิบสอบสวนนานกว่าสามชั่วโมงค่ะซึ่งแน่นอนผู้สื่อข่าวทุกคนพยายามที่อยากจะ ได้ยินเสียงและฟังคำตอบนี่มองแทบจะไม่เห็นตัวพลตำรวจตรีกำพลเลยนะคะว่าตกลงแล้วอยากจะชี้แจงอะไรไหมหลังจากถูกกล่าวหาในคดีรีดเงินผู้เสียหายหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทดูจังหวะนี้หน่อยนะคะ

แล้วรถส่วนตัวของพลตำรวจตรีกัมพลก็มาจอดรอหน้าสโมสรตำรวจเลย
ไม่ถึงห้านาทีค่ะมีชุดตำรวจนอกเครื่องแบบต่อแถวออกมาประกบพลตำรวจตรีกัมพลรอบทิศทาง
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะไม่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวพลตำรวจตรีกัมพลได้เลยนะคะ
ก็เลยไม่สามารถสอบถามได้ก็อาจจะวุ่นวายชุลมุนกันเล็กน้อย
ถ้าดูจากสีหน้าของพลตำรวจตรีกัมพลเนี่ยค่อนข้างเรียบเฉยค่ะ
ซึ่งการสอบปากคำอดีตรองผู้บังคับการครั้งนี้
ถือว่าใช้เวลาน้อยกว่าตำรวจสอทสองนายก่อนหน้านี้
ที่สอบกันนานกว่าหกชั่วโมงนะคะ
แต่เบื้องต้นพลตำรวจตรีกัมพลถูกแจ้งสามข้อหาด้วยกันค่ะ
คือเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเอง
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใด

โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง
หรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจมาตรา สามศูนย์เก้า นะคะ
และจนถึงตอนนี้สองทุ่มสิบนาทีตำรวจยังคงสอบสวนอยู่
นายด้วยกันคือร้อยตำรวจเอกสมบุญบุตรดาเลิศรองสารวัตรสืบสวนสภ.พลูตาหลวง
ซึ่งอันนี้นี่เป็นรายชื่อที่เพิ่มเติมเข้ามาจากการขยายผลนะคะ
ไม่ได้อยู่ในแปดรายชื่อที่โดนย้ายไปก่อนหน้านี้
มีพันธุ์ตำรวจโทเสถียรรัชพงษ์ไทยรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสพนขามชลบุรี
พันธุ์ตำรวจโทนครราชนนศรีราชสารวัตรสอบสวนสพนขามจังหวัดชนบุรี
ซึ่งทั้งสามนายนี้โดนสอบมากว่าสามชั่วโมงแล้วค่ะ
ในขณะที่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ประมาณสักช่วงสิบโมงวันนี้ครับที่สโมสรตำรวจเช่นเดียวกัน
ลองดูภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเช้ากันหน่อยนะครับ
จะเป็นภาพที่นายอัจฉริยะเขาเดินมาพร้อมกับตำรวจ
นี่ครับภาพเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมา
พาตำรวจสอทสองนายครับ
พันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตา
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง

และพันธุ์ตำรวจโทปฐมพงศ์มีอยู่ครับ
สารวัตรกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ

ที่ถูกกล่าวหาร่วมกันตบทรัพย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
เดินทางมาพบกับคณะสอบสวนชุดของบิ๊กโจ๊กนะครับ

ก็เห็นว่ายังยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะครับ
ไม่ได้มีความเครียดหรือว่าความกังวลใด

นี่ตอนที่มาถึงเจอนักข่าวก็ยังยิ้ม

หลังสอบปากคำกว่า หก ชั่วโมง

และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงิน
โดยหน้าที่ตำรวจสอทก็คือเก็บหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์

ซึ่งระหว่างการตรวจค้นที่บ้านของในเป้

นำไปประกอบสำนวนดำเนินคดีต่อไปครับ

ก็ยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกัน

แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้รู้สึกว่า

ที่มีการถ่ายคลิปหลักฐานเอาไว้

ตอนนี้ยังมีกำลังใจที่ดีอยู่

ก็โทรมาให้กำลังใจอยู่เรื่อย

นี่คือความมั่นใจของตำรวจทั้งสองนาย

หลายคนสงสัยเจ้าตัวบอกว่า

วันนี้ได้ส่งวีดีโอให้กับนักข่าว

ส่วนเรื่องการเรียกเงินนั้นเชื่อว่าในเป้
ให้การเท็จกับพนักงานสอบสวน
เพราะยังมีคลิปวิดีโอการตรวจ
นับเงินที่ในเป้นั่งอยู่กับแม่ด้วย

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินของกลาง

หลังจากนี้จะไปแจ้งความกลับ
แจ้งความกลับกับในเป้

สภ.คูคตต่อไปด้วยครับ
และถ้าหากว่าเราย้อนไปดูต้นเรื่องของ

สืบเนื่องมาจากว่าตำรวจสพคูคศจังหวัดปทุมธานีเนี่ย

เมื่อเวลาบ่ายโมงของวันที่

ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

หลัง บ้านของในเป้ บ้านของในกัน และบ้านของในต๊อป หนึ่งในเป้าหมายครับ

ในกรุงเทพก็ไปตรวจค้น

จากนั้นนำตัวในเป้ไปสอนอคันนายาว
อย่างที่บอกว่าอีกสองคนเมื่อวานที่เล่าไปครับ

ส่วนในต๊อปบ้านอยู่ย่านบางใหญ่นนทบุรีแต่
เดินทางมาทำธุระในกรุงเทพก็เลยไม่ได้เจอตัว
เลยคุมตัวในเป้เนี่ยไปที่สอนอคันนายาว
หลังจากชุดสืบสวนพบเส้นทางการเงินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
จากการตรวจค้นภายในบ้านครับจุดที่สำคัญก็คือ
ภายในตู้เซฟของในเป้ที่วางไว้อยู่บริเวณชั้นหนึ่งของที่บ้าน
จากการตรวจค้นทรัพย์สินและเอกสารหลักฐานต่างเช่นโฉนดบ้านและที่ดิน
เอกสารครอบครองรถหรูหนังสือรับรองพระพุทธรูปเป็นต้น
ตรวจค้นแล้วตำรวจก็นำตัวในเป้ไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรี
เพื่อพบกับผู้การจังหวัดชนบุรีในตอนนั้นก็คือพลตำรวจตรีกัมพลนะฮะ
ที่ถูกกล่าวหาว่ารีดรับเงินจากผู้ต้องหาแล้วก็มีการอ้างถึงวลีเด็ด
เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั้งประเทศนะครับ
นี่เป็นคลิปตอนที่ไปตรวจค้นบ้านของในเป้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมช่วงบ่ายนะครับ
ก่อนที่จะคุมตัวไปสนคันนายาว แล้วก็มีการพาตัวไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี และก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว
ก็มีข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับทาง กลุ่มของผู้การจังหวัดชลบุรี และก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องตามราย
ชื่อที่เป็นข่าวตามที่ปรากฏ และมีพลเรือนอีกสองคนก็คือในต้นและในบอยที่เป็นข่าวไปเมื่อวาน แต่อย่างที่บอก
ครับว่าตำรวจทยอยออกมาชี้แจงแล้วก็แสดงความมั่นใจแสดงความบริสุทธิ์ใจดังนั้นวันนี้ครับ
สองนายที่มาเมื่อตอนสายคือพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์ที่เขายืนยันอย่างมั่นใจ
ลอง ฟังครับร้องรับความร้องทุกข์แจ้งความเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยยันว่าขณะชุดปฏิบัติการของตำรวจไซเบอร์ ร่วมจับกลุ่มมีการถ่ายบันทึกวิดีโอตลอดเวลานะครับก็คือที่บ้านเนี่ยเรา
ตรงนั้นเนี่ยเรายืนยันว่าเราถ่ายไว้ตลอดเก็บไว้ตลอดแล้วก็ส่งให้ผู้ชาดูเรียบร้อยแล้ว มียืนยันได้ครับจนส่งตัวให้กับจนผมส่งตัวให้กับตำรวจทางชลบุรีรับไปดำเนินการต่อก็คือส่งกันที่บ้านหน้าบ้านนั่นแหละครับ นี่คือความมั่นใจและความบริสุทธิ์ใจของพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับว่าทำตามหน้าที่
ส่วนพันตำรวจโทปฐมพงศ์ก็ย้ำไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็มีคลิปหลักฐานทั้งหมด
ตอนนี้ยังมีกำลังใจที่ดีอยู่เช่นเดียวกันกับนายอัจฉริยะที่บอกว่าเขามีหลักฐานเหมือนกัน
มีคลิปวิดีโอตรวจสอบได้เลยและเตรียมจะไปแจ้งความกลับกับในเป้ด้วยลองฟังครับ
ก็ในส่วนการเข้าตรวจค้นก็คงตามเป็นตามเป็นหมายค้นหมายจับนะครับ
ก็เป็นตามเรื่องปกติของของตามปวิอาญาทั่วไปนะครับว่าว่าหนึ่งคือเราเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับ
เขามาร้องขอแล้วผู้บัญชาสั่งการมาโดยตรงนะครับสั่งการมาเราก็มีระเบียบอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับ
รองรับตรงนี้นะครับก็ก็ตามที่ท่านรองครับแจ้งครับก็ก็ก็เชื่อว่าตัวเองทำทำสมบูรณ์แล้วในระดับหนึ่ง
ถ้าเราผิดนะครับนะเราไม่กล้าเปิดหน้ามามาขนาดนี้หรอกครับเพราะน้องทั้งสองเนี่ยวันนี้ที่ออกมาเนี่ยนะครับ
แสดงความบริสุทธิ์เนี่ยไม่ปิดหน้าด้วยให้พี่นักข่าวเปิดหน้าได้เต็มที่นะครับ
ไม่ว่าในเป้จะพูดอะไรก็แล้วแต่ เรามีภาพและเสียงนะครับ
ซึ่งยืนยันได้ตั้งแต่ต้นจนจบแม้ทั้งการส่งมอบเงินหรืออะไรต่างๆวัตถุพยานต่างๆ
ให้กับชุดชลบุรีเนี่ยนะครับใครเข้ามากี่คนเนี่ยก็จะมีหลักฐานเป็นกล้องที่เราถ่ายไว้ทั้งหมดนะครับ
และล่าสุดครับที่สภ.คูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีก็ไปตามนัดตามที่บอกสื่อครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมพร้อมทนายความ
นำตำรวจสอททั้งสองนายก็คือพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์
และพันตำรวจโทปฐมพงศ์ที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันตบทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายเป้ ในข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญา
และข้อหาอื่นที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะฮะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่สภ.คูคตนะครับ
เมื่อเช้านี้ไปสโมสรตำรวจเสร็จแล้วมาแจ้งความกลับกับในเป้
รวมถึงบอกด้วยนะครับหากพบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องอีกจะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความเอาผิดในข้อหาอื่นๆเพิ่มเติมต่อไปด้วยครับ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีการสัมภาษณ์พันตำรวจโทเสถียรรัชพงษ์ไทย
โดยรองผู้อำกับบอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งในชุดที่เข้าไปจับกลุ่มในวันนั้นจริง
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้เรียกรับเงินไม่ได้มีการตบทรัพย์ตามที่เป็นข่าว
ตอนนี้เครียดมาก อยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารหลักฐานเพื่อนำไปยื่นกับคณะชุดทำงานอยู่นะคะ ผมกำลังรวบรวมเอกสารนะครับพิสูจน์ความบริสุทธิ์อยู่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับครับ อันนี้ผมถูกเรียกคือผมขอตัวไปเตรียมตัวก่อนครับ ครับ ครับ อืมครับ กังวลหรือว่า เครียดมั่นใจในหลักฐานเราไหมครับพี่
ในรายชื่อทั้งหมดรวมถึงรายชื่อที่มีการขยายผลมาตกลงวันนี้มีใครมาพบรองผบตรซึ่งก็คือบิ๊กโจ๊กแล้วบ้างนะคะ
ถ้าให้สรุปเอาที่ล่าสุดคือตอนหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้ก็แล้วกันนะคิง
กลุ่มที่เดินทางมาแล้วเนี่ยนะคะมีพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตารองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง
พันตำรวจโทเสถียรรัชพงษ์ไทยรอง
ผู้กำกับสืบสวนสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรี พันตำรวจโทนครราชนนศรีลาดสารวัตรสอบสวนสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรี พันตำรวจตรีพรเทพเพชรนวลสารวัตรสอบสวนสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองคนนี้มาตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วนะคะ แล้วก็มีร้อยตำรวจเอกสมบุญบุตรดาเลิศ รองสวสืบสวนสพ.
พลูตาหลวงเหลือหนึ่งคนที่ยังไม่มานะคะก็คือพันตำรวจเอกนรงฤทธิ
วาพันสุรองผู้บังคับการจังหวัดชนบุรีก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
โดยตรงของทางด้านของพลตำรวจตรีกัมพลน่ะนะคะ ทีมข่าวเราสอบถามไปที่
พันธุ์ตำรวจเอกนรงฤทธิ์ที่ยังไม่เดินทางเข้าพบ ก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
และไม่ได้ทำแค่คิดนี่ยังไม่กล้าเลยเดี๋ยวหลังจากนี้จะทำรายงานในการชี้แจง
และเชื่อมั่นในผู้บังคับบัญชาค่ะแล้ววางสายไป อันนี้ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ
นายตำรวจที่ถูกพาดพิงและถูกกล่าวหานะครับ ทั้งหมดมี แปด นายด้วยกันนะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะ รวมถึงมีการขยายผลตรวจสอบเพิ่มเติมและอาจจะเชิญมาให้ข้อมูลด้วย
คราวนี้อย่างที่ทราบกันตั้งแต่แรกว่าก็มีพลเรือนที่ถูกกล่าวหามีชื่อไปเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรบอกว่า
สารอนุมัติหมายจับพลเรือน
ที่ร่วมรีดเงินจากกลุ่มเว็บพนันออนไลน์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน

คนนี้ก็คือตามข้อมูลที่ถูกกล่าวหาว่า

เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน และต่อรองจบที่ หกสิบห้า ล้าน

และถูกกล่าวหาว่าไปพูดประโยคว่า

มีสามคนนะครับตอนนี้ต้นพิสิทธิ์บอยวีระและเมียของในบอย
ก็คือนางรัดดาวัน เบื้องต้นโดนแจ้งสองข้อหาครับ
ร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานและร่วมกันกระทำการเอาทรัพย์ผู้อื่นไป
ตรวจสอบข้อมูลพบว่าในต้นและในบอยหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วครับ ออกนอกประเทศอย่างถูกต้อง
คาดว่ามีสายที่เป็นตำรวจรายงาน แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่
จะประสานกับประเทศปลายทางเพื่อนำตัวกลับมาดำเนินคดีให้ได้
สายที่เป็นตำรวจ มีเกี่ยวข้องอีกหรือนี่
รอการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมครับ ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจกว่า
สามสิบนายนำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาไปค้นบ้านในบอย เจ้าของวลี
มึงอยู่เฉยเนียนกริ๊บพี่เคลียร์ให้จบแล้ว
มึงจ่ายที่ไอ้ต้นเลยอยู่ที่บางละมุงชลบุรีครับ
บ้านหลังนี้เนื้อที่กว่าห้าไร่แบ่งเนื้อที่เป็นสองส่วน
ส่วนแรกเป็นบ้านพักอยู่ในพื้นที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ไร่
ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นมีโรงจอดรถขนาดใหญ่
รั้วรอบขอบชิดครับ รอบบ้านก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกมุม
พื้นที่ประมาณสามไร่นะครับก็ทยอยไปตรวจสอบ
ระหว่างการเข้าตรวจค้นไม่มีใครอยู่บ้านมีเพียงแค่คนดูแลบ้านเป็นผู้หญิงครับ
ออกมาเปิดประตูให้กับตำรวจแล้วก็แจ้งว่าในบอยพร้อมกับเมีย
หายออกจากบ้านตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายน ห้า วันก่อน
การตรวจค้นในครั้งนี้เบื้องต้นพบเงินสดถูกบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกใสสองกล่อง
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ซิมโทรศัพท์มือถือ
จำนวน สองแสน บาทอยู่ภายในบ้านนะครับ จากการตรวจสอบพบว่าเงินสดดังกล่าวเนี่ยตัวเลือก
เป็นเงินจากธุรกิจเรือสปีดโบ๊ทโดยมีบิลเงินสดแสดงหลักฐานชัดเจน
จึงไม่ได้ทำการตรวจยึด ส่วนของอื่นๆตำรวจยึดเอาไว้พร้อมกับนำไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สภ.บางละมุงเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบขยายผลต่อไป มิ้นและคุณผู้ชมครับ
สำหรับในบอย บางคนก็จะเรียกเสี่ยบอย อืม
เป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวอะ จะเป็นคนประสานบริษัททัวร์จีนแล้วก็ ค่ะ
ไกด์ทัวร์นำนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาเที่ยว เสี่ยบอยหรือนายบอยพูดจีนได้นะครับ
ค่อนข้างจะกว้างขวางคุณผู้ชมลองดูภาพหน้าจอนี้ครับ
เป็นคนค่อนข้างกว้างขวางในหมู่นักธุรกิจ เกี่ยวข้องกับการนำนักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นมาเที่ยว
ก่อนที่จะกลายมาเป็นบุคคลสำคัญในข่าวที่ไปเกี่ยวข้องถูกกล่าวหาว่า
ผัวพันกับการรีดทรัพย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ ขณะเดียวกันนะคะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีนันทวุฒิสุวรรณละอองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ก็มีการสนที่กำลังชุดสืบสวนตำรวจชนบุรีและปฐุมธานีไปตรวจยึด
เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในห้องควบคุมระบบของอาคารสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีด้วยที่ห้องนี้เลยนะคะ
มาตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนแล้วตอนสามทุ่มเพื่อจะส่งตรวจพิสูจน์ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่า จากการตรวจสอบ เพราะว่าในสำนักงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองทุ่ม ยี่สิบสาม พฤษภาคมคือวันอะไร วันที่เป้ถูกตรวจค้นที่บ้านแล้วถูกคุมตัวมาที่นี่
เขาบอกในวันนั้นตอนสองทุ่ม เจอหลักฐานที่พบสอดคล้องกับคำให้การของเป้ที่ว่าถูกนำตัวไปพบจริงๆนะคะ
ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้ว่าหลักฐานที่ว่าสอดคล้องกับคำให้การของเป้เนี่ยมันคือหลักฐานอะไร
พี่ออสไม่ขัดข้องนะครับ ได้ครับ อันไหนคือเซิร์ฟเวอร์ ครับตัวตัวเดียวเลยครับ เดี๋ยวแป้น ตัวขาวเลยนะทำไง แล้วยังไงพี่ ก็
ไปได้เลยครับแต่แต่มันก็จะไม่กล้องก็จะใช้ไม่ได้แล้วครับถ้าถอด นอกจากซื้อฮาร์ดดิสก์มาเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็ได้ ไม่เป็นไร หมดถึงตรงนี้แล้วพี่เขารู้ตัวหมดแล้ว ใช่ แล้วก็
คดีที่เกิดขึ้น กรณีที่ผู้การจังหวัดชลบุรีและพวกถูกกล่าวหาว่ารีดเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ตอนนี้ตรวจสอบพบว่ามีตำรวจที่เกี่ยวข้องประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาย
ซึ่งทั้งหมดไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
จึงไม่ได้ขอสารอนุมัติเป็นหมายจับ
ก็มีการประสานไปที่ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดแล้วนะครับ
ตำรวจแต่ละนายที่ถูกพาดพิงกล่าวหาจะทยอยมามอบตัว
ในวันนี้และพรุ่งนี้ที่สโมสรตำรวจ
ส่วนผู้เกี่ยวข้องอื่นๆจะทยอยเรียกพบสัปดาห์หน้าครับ
หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการรีดทรัพย์ก็อยู่ระหว่างการรวบรวม
และตรวจสอบเส้นทางทางการเงินกับทางแบงค์และข้อมูลทางโทรศัพท์
ซึ่งจะไล่ทั้งหมดและตรวจสอบย้อนหลังด้วยว่ามีความเชื่อมโยงกับตำรวจกลุ่มไหนอีกบ้าง
ส่วนพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์อ่อนตารองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสอง
และพันตำรวจโทปฐมพงศ์มีอยู่สารวัตรกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ
กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองก็คือตำรวจสองนาย
สองคนนี้ครับที่ไปกับคุณอัจฉริยะเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ย
เบื้องต้นจะแจ้งสี่ข้อหา เรียกรับผลประโยชน์ปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
ข่มขืนใจผู้อื่นให้ได้ซึ่งทรัพย์สินและกักขังหน่วงเหนี่ยว
แต่บิ๊กโจ๊กก็บอกครับว่าต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
ตราบใดที่ศาลยังไม่พิพากษาก็ถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ส่วนการดำเนินการทางวินัยจะพิจารณาจากพยานหลักฐาน
สุดแท้แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะพิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
หรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่อย่างไร
เพราะตอนนี้ก็คือจะเป็นคำสั่งย้ายใช่ไหมครับเพื่อเปิดทางสอบ
สำหรับการเข้าตรวจค้นบ้านของพลเรือนในวันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ตอบเรื่องนี้ด้วยครับ
คือบ้านของนายบอยวีระ ตอนนี้ได้มีการขนของย้ายออกไปแล้ว
เหลือเพียงทรัพย์สินบางส่วนแต่มั่นใจว่าเส้นทางการเงินจะตรวจสอบได้
แม้ว่าเจ้าตัวจะหนีไปแล้วก็ตาม และคดีนี้เป็นคดีแรกในไทย
ที่จะใช้พรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน เนื่องจากตามแนวทางปฏิบัติ
เจ้าหน้าที่จะต้องมีการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แรก
ครั้งนี้ไม่มีการดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าว มีเพียงการเข้ามาทำบันทึกจับกุมเท่านั้น
รวมทั้งไม่มีการแจ้งพนักงานอัยการและพนักงานฝ่ายปกครองในท้องที่
ที่มีการควบคุมตัวให้ได้ทราบด้วย ลองฟังเพิ่มเติมครับ
จากนี้นะครับก็จะขยายต่อไปอีกนะครับ
ก็คาดว่ากลุ่มนี้ก็คงจะทำมานานแล้วนะครับนะแล้วก็ร่วมกับตำรวจ
ก็ต้องเรียนตรงว่าถ้าไม่ร่วมกับตำรวจทำไม่ได้นะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาต้องเอาเสียทีนะครับนะ
ต้องกวาด ต้องกวาดล้างไอ้พวกนี้ทีนะครับนะ
มันมันต้องมันต้องไม่มีแล้วนะครับในสัปดาห์หน้านะครับเอ่อ
ก็จะไล่ทั้งหมดนะครับนะจะไล่ความเชื่อมโยงทั้งหมดนะ
เพื่อจะจะให้สิ้นข้อสงสัยนะครับนะ
ก็จะพยายามทำให้เร็วนะครับไม่ได้มีการดำเนินการตาม
พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานนะครับมันก็จะไปโดนความผิดส่วนนั้นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าไม่มีการเก็บภาพไม่มีการบันทึกภาพ
ไม่มีการรายงานการจับกลุ่มต่างๆอย่างนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีพรบอุ้มหาย
ใช่ใช่ใช่ใช่ก็เป็นก็ได้เป็นก็ได้เป็นคดีแรกอะนะครับนะ
ของประเทศไทยที่ใช้พรบนี้นะครับ และเมื่อย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด
มิถุนายนนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าเพิ่งได้เจอกับ
ผู้การจังหวัดชลบุรีที่งานศพ ของ พ่อผบตรก็ได้พูดคุยกัน
และแนะนำไปว่าอะไรเป็นความจริงก็ต้องว่าไปตามความจริง ขอ
ให้ผู้การเตรียมข้อมูลและหลักฐานมาให้ข้อเท็จจริง
ซึ่งผู้การไม่ได้ตอบอะไรกลับมา
อันนี้ก็คือที่เจอกัน เมื่อวานนี้
ตอนนี้ประเด็นข่าวส่วนใหญ่ก็จะพุ่งไปที่ตำรวจค่อนข้างเยอะ

ต้นเรื่องนั้นก็จะมาจากการที่ตำรวจนั้นไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปควบคุมตัวตามหมายค้นหมายจับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
บ้านในเป้ในกันแล้วก็ในต๊อปด้วย
ก็ต้องไปตรวจสอบขยายผลในทางด้านนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเขารู้ถึงระบบเว็บพนันของเป้เป็นอย่างดี
แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ แรกเริ่มเขาบอกว่าเป้เนี่ยเป็นทหารค่ะ
เป็นทหารยศจ่าฐานะที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
พอแต่งงานมีครอบครัวไปเนี่ยเงินก็ไม่พอใช้ก็ต้องไปเป็นกาดร้านเหล้า
หลังจากนั้นชีวิตในเป้พลิกผันด้วยการทำเว็บพนันนะคะ
เขาบอกว่าแรกเริ่มเป้ก็จะเริ่มจากการชวนคนใกล้ตัวนี่แหละ
มัธยมเอ่ยเพื่อนมหาวิทยาลัยเอ่ยมาร่วมทำเว็บพนันด้วยกัน
โดยบอกว่าอุ้ยมีคนร่วมทำเยอะแยะเลยมีทีมโปรแกรมเมอร์
ซึ่งก็คือในกันนายต๊อปเป้นายจักริดนายพัฒนะนายเกียรติศักดิ์
ทั้งหมดนี้คือโปรแกรมเมอร์ดูแลระบบหลังบ้าน แล้วก็มีลูกน้องหลายคนเลย
ทำหน้าที่กดเงินทำหน้าที่หาบัญชีม้าต่าง
พฤติกรรมทำเว็บเป็นแบบนี้ค่ะเต้คือเจ้าของเว็บรายใหญ่
และจะขายระบบให้คนที่สนใจซื้อเอาไปทำเว็บพนันราคาเนี่ย
ตั้งแต่หลักห้าแสนไปจนถึงล้านบาทนะคะ พอมีคนซื้อระบบเว็บและทำรายได้
ในเป้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากลูกขายรายละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตอนนี้เว็บย่อยเนี่ยห้าร้อยกว่าเว็บอะค่ะ
คูณเข้าไปดูนะคะ หนึ่งคนจะเป็นเจ้าของเว็บประมาณ สามถึงห้า เว็บ
มีเงินหมุนเวียนเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นล้านบาทต่อเดือน
กำไรต่อวันคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาท
นี่ต่อวันนะคะ เป้ถามว่าเอ๊ะแล้วเขาเป็นใครมาจากไหน
มีผู้ใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่อะไรหนุนหลังเป็นแบ็คแบบนี้ไหม
เขาบอกเป้เป็นคนที่ไม่มีคนหนุนหลังนะคะแต่พอรู้จักกับในแก๊ป
แก๊ปนี่แหละที่เป็นคนหาแบ็คหาคนหนุนหลังให้เห็นว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย
เป็นนักการเมืองคนหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยามีตำแหน่งเลขาให้กับบุคคลตำแหน่งระดับสูง
นักการเมืองคนนี้แหละจะเป็นคนเข้าหาบุคคลต่างทั้งรัฐมนตรี
ตำรวจบิ๊กใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยอ้างบอกรู้จักกันสนิทกัน
ซึ่งก่อนจะเกิดข่าวนี้นักการเมืองคนนี้เขาก็อ้าง
ว่าเข้าไปปรึกษากับบิ๊กตำรวจในสตชมาสนิทกันมาก
อาจจะทำให้เป้รอดได้ และที่สำคัญนักการเมืองคนนี้
ก็อ้างว่าสนิทกับคนที่มีอิทธิพลทำให้ลูกขายเว็บพนันที่ซื้อระบบไปเนี่ย
ไว้วางใจคิดว่ายังไงก็รอดซื้อไปทำเว็บพนันไป
ยังไงก็ไม่โดนจับก็ถือเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่าเว็บจะไม่ล่ม
ทีมข่าวเราได้รับภาพจากห้องระบบเว็บการพนันของเป้ที่ฝั่งท่าขี้เหล็กด้วย
มีแอดมงแอดมินดูแลระบบคอมพิวเตอร์เพียบเลยนะคะนี่ค่ะ
คอมเรียงรายกันเป็นตับแบบนี้เลย ทีนี้เขาบอกมีความเชื่อมโยงกับนางแบบ
ซี่ในไทยหนึ่งคนด้วยที่เกี่ยวข้องกับเป้ นางแบบคนนี้มีชื่อย่อออ่าง
โดยเขาบอกเมื่อมีนาคมที่ผ่านมานางแบบคนนี้ข้ามไปที่ท่าขี้เหล็ก
เพื่อไปดูออฟฟิศเว็บการพนัน ก็คาดว่านางแบบเซ็กซี่คนนี้อาจจะมีเรื่องการฟอกเงินหรือเปล่า
แหล่งข่าวก็ยังบอกด้วยว่าเป้เนี่ยเขามีทนายความนะดูแลเรื่องการเงินให้เสร็จสับ
ทนายคนนี้เป็นเพื่อนในเป้ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว ซึ่งทรัพย์สินก็จะใช้ชื่อคนอื่นเป็นคนซื้อ
แล้วทำเรื่องโอนมรดกมาให้เป้แต่ถ้าเป็นเงินสดเนี่ย
เป้จะถือเองถือไว้เพียบเลย นอกจากนี้เป้ยังมีอีกหนึ่งธุรกิจด้วย
คือค้าพริก บังหน้า ขายพริกอะค่ะบังหน้า
คนที่ถือทรัพย์สินเนี่ยจะมีทั้งหมดสามคนด้วยกันคือนิวเจมส์แล้วก็ฟิล์ม
กับฟิล์มจะไปซื้อทองคำแท่งที่เยาวราชเดือนละหนึ่งกิโลกรัมเก็บเอาไว้
คุณเดือนละหนึ่งกิโลกรัมเลยนะ มีอีกคนนึงด้วยชื่อนก
อยู่ชนบุรีเปิดโรงงานผลิตน้ำดื่มทำหน้าที่ฟอกเงิน
ซึ่งเขาบอกว่านกเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของเป้
แต่นกเองก็มีผู้ชายอีกคนนึง
เลยมีการหักกันเองเกิดขึ้นแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจในชนบุรี
ตำรวจจึงได้เริ่มมีการจับกลุ่มเค

แล้วค่อยสาวไปถึงเป้ขยายผลต่อต่อไปเรื่อย

ไม่รู้ว่าจะมีการเรียกรับเงินจากผู้ต้องหา
ทีนี้พอถึงจังหวะที่ต่อรองเรื่องเงิน
ก็เลยมีการขอเคลียร์ต่อคนยี่สิบล้านบาท
นับจำนวนคนหกคนเป็นร้อยยี่สิบล้าน
แต่เป้ต่อรองจนเหลือหกสิบห้าล้าน

มีคนที่ต้องจ่ายก็คือที่เราได้รู้ชื่อไป
เมื่อวานนี้ที่บอกเป้ไปยืมเงินมา
มีเคมีผู้มีใหม่
เคเนี่ยก็อ้างว่าตัวเองสนิทกับอดีตรัฐมนตรีและนักการเมือง
แต่ข้อมูลล่าสุดเห็นว่าเคก็เดินทางออกต่างประเทศ
ปลายทางคือญี่ปุ่นหรือไม่ก็เกาหลีใต้ไปแล้วนะคะ
พอเคลียร์กันจบที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ไปงานแต่งลูกน้องแล้วไปพูดแอบอ้างในงานแต่งบอกว่า

หลายคนก็เลยยิ่งรู้สึกว่าหุ้ย
พี่เป้นี่เขาใหญ่จริงนะเนี่ย
เขารู้จักนายตำรวจชั้นใหญ่เคลียร์กับบิ๊กใหญ่

ถามว่าเอ้าแล้วเงินต่างเข้าไปฟอกที่ไหน

เขาฟอกอยู่สามประเทศ
เป็นการโอนเงินไปที่ลูกข่ายเว็บพนัน
ที่ดูไบสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นนี่จะเป็นการพาลูกขายเว็บพนันไปเที่ยว

คือสมาชิกลูกข่ายเว็บพนันทั้งหมด
และเป็นทีมงานของเป้ในการทำเว็บด้วย
ชีวิตของเป้หลังจากทำเว็บพนันเนี่ย
เพียงแค่สี่ปีเขาบอกชีวิตพลิกผันไปเลย
ทั้งเป้ทั้งภรรยาเป้นี่อุ้ย
ชีวิตมีแต่ความอู้ฟู้ร่ำรวย
หรูรถหรูของแบรนด์เนมเฟซบุ๊คส่วนตัวเต็มไปหมด

ไลฟ์สไตล์เป้นั้นสี่ปีเปลี่ยนไป

ธุรกิจที่เขาทำหลายธุรกิจนะคะ

หน่วยงานที่มีข้อมูลเป้เขารู้ดี
รู้อยู่แล้วมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องทำ

ถ้ามันมีกำไรคือการตกแต่งบัญชี

เขาโดนจับเขายังเขาบอกเขายังพูดออกมาเลย

แต่ว่าเขาเคลียร์แล้วมันไม่ยอดมันไม่เยอะ

แต่รอบนี้ที่เขาทนไม่ได้คือมันเยอะเกิน

เขารู้ว่ากระบวนการการทำงาน

ก็เลยให้ข้อมูลออกมาในมุมแบบนี้นะครับ

ถึงต้องไปแจ้งความที่สภ.คูคตปทุมธานี

เป้เคยไปมีเรื่องในร้านอาหาร

มีการออกข่าวโด่งดังแต่ว่าเรื่องก็เงียบ

พร้อมยิงปืนขู่ที่ร้านแถวย่านคลองห้า
ถัดมาสามพฤษภาคมหกห้าในเป้โดนตำรวจสอนเอ่อในพื้นที่คูคตเนี่ยนะฮะ
ตามจับกลุ่มที่พัทยาและมีการเรียกเงินสองล้านเพื่อเคลียร์ให้
เรื่องจึงจบแล้วก็เงียบไป คนที่รู้จัก เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
คตเนี่ยพี่ว่าที่เขาไปแจ้งความอะเพราะว่าสพคูคศเนี่ยน่าจะ
น่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาน่าจะสนิท อ่าน่าจะน่าจะดูแลกันอยู่แล้ว
เพราะว่า ลูกขายเขาอย่างแก้มอย่างเงี้ย น่าจะแบบซี้กับตำรวจคูคต
หรือในปทุมอะเขาน่าจะรู้จักกันดี อ่าแล้วเขาก็อ้างว่าเขารู้จักอ่าอย่าง
เป็นคนดูแลเขาเป็นหลักอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ฝากเขาไว้แล้วอะไรประมาณนี้ครับฝาก
ไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างจากคนที่เขาบอกว่าเขารู้จักกับในเป้นะครับ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมนะฮะ

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่ถูกกล่าวหาพาดพิงชื่อถึงด้วย
ขณะที่นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อดีตนักการเมืองครับมาแล้ว
กำลังคิดอยู่เลยว่าโอ้โหขนาดนี้แล้วคุณชูวิทย์จะเงียบอยู่เหรอ
มาแล้วนี่ไงโพสต์ของเขารักเท่าไหร่ก็เขียนมาเป็นภาพคุณชูวิทย์แล้วก็มีข้อความ
ขึ้นตัวเบอร์เริ่มเลยครับ หลังจากนั้นก็มีข้อความร่ายยาวเลยครับ
คุณชูวิทย์ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่ารักเท่าไหร่ก็เขียนมารักมากก็แค้นมาก
เรื่องสวยในวงการตำรวจการดูแลน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรือจะเรียกว่าค่าเคลียร์
หากไม่เคลียร์ก็โดนจับ หรือจับไปแล้วก็เคลียร์ได้ถ้าไม่หนักหนาสาหัส
กรณีนี้บอยต้องหายตัวไปก่อน คงจับไม่ได้ เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ อืม
แต่ที่ไม่ปกติครั้งนี้คือยุทธการแซะเก้าอี้ผบตรคนต่อไป
และวลีเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา นี่นะครับข้อความที่คุณชูวิทย์เขาโพสต์เอาไว้
อยากรู้ว่าวลีแบบนี้หลุดมาได้ไง จำได้ทุกคำยอดเยี่ยมเด็ดจริง
แล้วยังมีคำพูดของบอยมึงอยู่เฉยๆเนียนกริบพี่เคลียร์ให้จบแล้ว
มึงจ่ายที่ไอ้ต้นเลย บอยก็ไม่อยู่ จับไม่ได้
แต่คำพูดเหมือนยืนยันกันมา คุณชูวิทย์โพสต์ต่อครับ
ผู้การแค่หมากบนกระดานอำนาจศึกวงการสีกากีนี้เอง
ศึกนี้แรงจริงใครไม่เกี่ยวโปรดอย่ายุ่งดูคอมเมนต์
ดูคอมเมนต์เมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่งฮะ คอมเมนต์ที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์เอาไว้
ค่าความรักนี่ครับมีเครื่องหมายฟันหนูไว้
ไม่รักก็โดนจับจับแล้วก็ต้องรักมากขึ้นไม่งั้นมีหวังเข้าคุกเพราะรักไม่พอ
เรื่องรักๆใคร่ๆขึ้นอยู่กับหัวใจใครแข็งแกร่งใครๆย่อมต้องการความรักทั้งนั้น
อันนี้จริงไหมจริง ไหมใครๆก็ต้องการความรักโดยเฉพาะวงการตำรวจครับอา ใช่
แต่ทีนี้ปรากฏว่าเดี๋ยวขอดูข้อความเต็มๆอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม
จะได้อ่านชัดๆหน่อยฮะ ข้อความเต็มๆของคอมเมนต์เนี่ยครับ
โดยเฉพาะวงการตำรวจศึกนี้แรงจริง แรงรักแรงแค้นศึกรักของพี่น้องผองเพื่อนในวงการสีกากี
ความรักนี้จะจบที่ตรงไหนคงต้องรอติดตาม
เมื่อวานเห็นเงียบๆไป วันนี้เขามาแล้วครับคุณชูวิทย์
นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของคนที่มักจะออกมาแสดงความเห็นแล้วก็คอมเมนต์ต่อเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับแวดวงศรีกากี
เป็นรักที่ฟาดฟันมากนะคะและแน่นอนว่าเวลามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
คนนี้ไม่ออกมาฟาดก็คงไม่ได้เหมือนกันคุณวิโรธ
เมื่อวานนี้เป็นคุณรังสิมันโรมวันนี้คุณวิโรจน์
วันนี้คุณวิโรธลักษณะอดีศรมาแล้วนะคะจี้เลยบอกพบตร.
ท่านจะปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นในสตชไม่ได้นะ
ต้องสอบสวนหาตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังผู้การชนบุรีเลย
เพราะถ้าหากว่าเป้รักผู้การได้แล้วเนี่ย
แล้วนี่มันเกี่ยวพันขบวนการมาเฟียจีนเทาไหมเอาไปกันใหญ่เลยทีนี้
นี่ค่ะวันนี้คุณวิโรธให้สัมภาษณ์ที่พักเก้าไกลนะคะ

พบตรต้องตั้งกรรมการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ว่าการเรียกเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านมันเกิดขึ้นจริงไหม

เป้เนี่ยรักผู้การมากี่ครั้งแล้ว
แล้วมีคนอื่นที่รักผู้การด้วยไหม
แล้วผู้การเนี่ยคือรักสุดท้ายของเป้หรือเปล่า
หรือผู้การไปรักคนอื่นต่ออีกหรือเปล่า

อะเขาบอกถ้าตามข่าวจากก่อนหน้านี้เนี่ย

ฮิ้วกระเช้าดอกไม้อวยพรแสดงความยินดีกับหลายคน

หลังจากที่เป้ได้รักผู้การแล้วเนี่ยผู้การเขาไปรักใครต่ออีกหรือเปล่า
เพราะปกติคนอยู่สูงที่สุดมักจะอยู่หลังม่าน
ไม่ค่อยออกมาเปิดเผยตัวขนาดนี้หรอก
คนที่ออกมาเปิดเผยตัวเนี่ยก็มักจะมีแต่ลูกมือลูกไม้ตัวเล็กเท่านั้น
ตัวการใหญ่สุดคงไม่นั่งเขียนกระดาษใส่แล้วก็ส่งให้คนทั่วไปบอก
รักผมเท่าไหร่เขียนมาเท่านั้นหรอก แต่ว่าเรื่องนี้ก็คงต้องเงียบไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะฮะแล้วคำถามก็คือว่าจริงหรือไม่ และถ้าจริงเนี่ย เป้รัก
ผู้การมากี่ครั้งแล้ว และมีคนอื่นที่รักผู้การด้วยหรือเปล่า และผู้การนี่คือความรักสุดท้ายของเป้หรือเปล่า หรือผู้การไปรักคนอื่นต่อ มีไปหิ้วดอกไม้บ้างหิ้วกระเช้าบ้างนะครับ
ไปอวยพรแสดงความยินดีให้กับคนนั้นคนนี้อีกถูกไหมครับ
ก็ต้องสาวต่ออีกนะครับว่าเป้รักผู้การแล้วผู้การไปรักใครหรือเปล่า
คุณวิโรธยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริงนะ
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงโทษของการรับสินบนเนี่ยมันจะหนักมาก
ทั้งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้วต้องสอบสวนต่อด้วยว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับมาเฟียในท้องที่
หรือมาเฟียจีนเทาหรือต่างชาติอีกไหมค่ะ
คุณผู้ ชมครับ ส่วน กรณี ที่ข่าวไทยรัฐทีวีได้ มีการ รายงานว่า คือไปหิ้วดอกไม้บ้างหิ้วกระเช้าบ้างนะครับ ไปร่วมแสดง ความยินด
เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายนะครับ
เห็นรถขับเข้าไปส่งมอบเงินในลานจอดรถจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท
อันนี้เป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ต้องกราบขออภัยครูบาอริยชาติด้วย
ถึงคณะลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
ทางวัดยืนยันว่าไม่มีคนเห็นเหตุการณ์และไม่ได้กล่าวถึงเรื่องตำรวจเรียกตรวจสอบกล้องวงจรปิดคืนที่เกิดเหตุแต่อย่างใด
หลังมีรายงานข่าวว่านางสาวใหม่เพื่อนของในเป้นำเงินจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท
ไปส่งมอบให้กับกวนของผู้การชลบุรีที่บริเวณลานจอดรถวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ
โดยต้องผ่านป้อมหน้าทางเข้าลานจอดรถซึ่งกลางคืนจะมืดมาก
ทางครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าคนของทางวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ไม่มีผู้พบเห็นรถของเพื่อนผู้เสียหายเข้ามาส่งมอบเงินให้กลุ่มผู้ก่อเหตุ
บริเวณลานจอดรถ ตามที่ กล่าว อ้าง ทางวัดก็ ไม่รู้นะโยมนะ
ซึ่งลานจอดรถของวัดเป็นสถานที่เปิด มีบริเวณกว้างอยู่ห่างจากวัดประมาณร้อยเมตร
และมีรถ เข้าออกปกติแล้วก็ไม่ ยืนยันว่าจะมีกล้อง วงจรปิด จับภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุ ได้หรือไม่ ธรรมดาไม่มี คนเข้าคนออก ทั้งวันตั้งแต่วัดเปิดเจ็ดโมงเช้าก็มีคนทั้งวัน
อ่าก็ตรงนั้นก็ อาจจะเป็นไปได้นะโยมอ่าแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวกับทางวัดอ่าเพราะว่า
ห่วง อ่า มีคนโทรมาเยอะแยะ อ่า ก็ไม่ต้องห่วงนะโยมนะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับทางวัด คุณผู้ชมครับ ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
บิ๊กโจ๊กครับออกมาให้สัมภาษณ์ วันนี้ทำการสอบสวนไปแล้วทั้งหมด
ตำรวจเก้านายครับแจ้งข้อหาไปแล้วส่วนพรุ่งนี้จะสอบสวนขยายผลต่อ
ว่าจะต้องแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนผู้การชลบุรียังไม่ได้ให้การใด
ขอกลับไปทำคำให้การแล้วจะส่งกลับมาภายในห้าวัน
ขณะที่ตำรวจชั้นผู้น้อยวันนี้ให้การเป็นประโยชน์แล้วก็รับสารภาพทั้งหมด
การค้นยึดทรัพย์ต่างๆของในบอยจะต้องมาไล่ตรวจสอบทรัพย์ทั้งหมด
ว่าได้มาอย่างไรหรือถือครองแทนใครหรือไม่
ซึ่ง มีจำนวน มาก รวมมูลค่า ฟังตัวเลขดีๆ นะครับ คุณผู้ชมและ มิ้น เราจะต้องแจ้งข้อกล่าว หานะครับทั้งหมดเนี่ย สิบนายนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็
รวมมูลค่าประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ อะไรนะคะ
การค้นยึดทรัพย์ต่างๆของในบอยเนี่ยจะต้องมาไล่ตรวจสอบทั้งหมด
ว่าได้มาอย่างไร ถือครองแทนใครหรือเปล่า เพราะ มูลค่า มากมาย มหาศาล จริงๆนะเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะไล่ดูนะฮะ
สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาท พรุ่งนี้จะประสานกับปปงครับ
เพื่อดำเนินการอายัดทรัพย์ต่อไป อะและคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านซ้ายของ
นี่คือล่าสุดที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาแถลงกับนักข่าวนะครับ
แล้วก็สรุปข้อมูลมาให้เบื้องต้นดังนี้ ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้เนี่ยตำรวจตรวจสอบตำรวจด้วยกันเองก็จริง
แต่พรุ่งนี้คงจะต้องมีหน่วยงานอื่นเข้ามาเพิ่มเติมในการตรวจสอบ
ขยายผลคือปปงด้วยนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไร
จากฝ่ายที่เกี่ยวข้องถูกกล่าวหาพาดพิง